เศรษฐกิจมันก็อย่างว่าเนาะราคาหลายอย่างมันขึ้นใช่ไหม
ข้าวก็ราคาขึ้นแต่ที่นี่มาขายข้างทางบอกว่าข้าวถูกคุณผู้ชมฮะ
บริเวณตรงนี้นะฮะริมถนนผลโยธินทางหลวงหมายเลขหนึ่ง

ช่วงนี้ชาวบ้านบ้านหนองกระโดดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
เขารวมตัวกันมาขายข้าวข้างทางแบบนี้นี่ข้าวหอมมะลิปฐุม
เป็นถุงเลยบอกเลยแต่ละพันธุ์อะไรบ้าง
นี่ฮะข้าวเหนียวบอกเลยว่ามีมากมายหลายสายพันธุ
แล้วขายอยู่ข้างทางสำหรับคนที่สัญจรผ่านไปผ่านมา
แวะซื้อหาได้ง่ายมาก
หนึ่งในแม่ค้านะฮะที่เขาขายข้าวบริเวณตรงนี้นะครับ
ชื่อว่าคุณชำนาญจันทองเล่าว่าข้าวสารที่นำมาวางขายเนี่ยถูกใจถูกใจบรรดาลูกค้าในพื้นที่และลูกค้าประจำที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเพราะที่นี่ไม่นำข้าวสารสายพันธุ์อื่นมาปะปน
แน่นอนเรียกได้ว่าถ้าสายพันธุ์ไหนแล้วก็เป็นสายพันธุ์นั้นแบบเพียวเลย
แล้วก็ได้รับตรงมาจากโรงศรี
เรื่องของคุณภาพเนี่ยบอกเลยว่ามั่นใจได้
แล้วราคาถูกกว่าข้าวถุงทั่วไปตามห้างด้วย
ว่าอย่างนั้นอันนี้ข้าวไรซ์เบอรี่

ข้าวหอมมะลิแต่ละสายพันธุ์จะแบ่งขายเป็นชนิดถุงถุงละห้ากิโลกรัมนะ
ราคาก็๑๒๐บาทถึง๑๖๐บาทต่อถุง
และถุงละสิบห้ากิโลกรัมเนี่ยนะฮะก็แพงขึ้นมาหน่อย

หรือจะเริ่มต้นที่กิโลกรัมละยี่สิบสองบาท

สำหรับใครที่อยากจะซื้อแบบน้อยนะครับ
ผู้ที่สนใจก็สามารถไปซื้อหาก็ได้

ริมถนนผลโยธินหมายเลขหนึ่งนครสวรรค์กำแพงเพชร
หรือบริเวณหลักกิโลเมตรที่สามร้อยหกสิบก็จะพบเห็นอยู่แล้ว

พวกร้านที่เขาขายของข้างทางคุณจะสังเกตเห็นง่าย

แล้ว หมดเส้นนี้พอดี ใช่

ก็เป็นเรื่องราวของการขายของริมทางนะคะ